คุณผู้ชมไปดูที่พระนครศรีอยุธยากันหน่อยค่ะ
แต่เช้าเลยกำลังทำกับข้าวตั้งใจว่าจะทำกับข้าวใส่บาทพระนะคะ

ขึ้นมาจากน้ำอะค่ะ นายอนุกูลเรือนแก้วในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็รีบลงพื้นที่เลย
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีบ้านเรือนประชาชนเนี่ยถล่มลงไปในคลองขนมจีนนะคะ
ก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลสามกอ
ลักษณะบ้านที่ถล่มลงไปเนี่ยเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงค่ะ
ลูกอยู่ริมคลองเนี่ยคุณผู้ชมสภาพอย่างที่เห็นเลย
ตัวบ้านจมลงไปในน้ำแล้วค่ะแล้วของเครื่องใช้ต่างก็ลอยเท้งเต้งอยู่แบบนี้
ก็ต้องช่วยกันเก็บขึ้นมาไว้บนฝั่งนี่แหละนะคะ
เจ้าของบ้านคือนางสวัยเริกสนทิอายุหกสิบเอ็ดปียังตกใจอยู่เลยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าประมาณตีห้าเมื่อวานนี้ค่ะเธอก็ตื่นแล้วล่ะ
เพราะว่ากำลังทำกับข้าวอยู่จะใส่บัตรพระอยู่อยู่บ้านเนี่ยพังถล่มลงมา
แล้วร่วงลงไปในน้ำทั้งหลังเลยเธอนี่ต้องตะเกียกตะกายออกมาจากบ้าน
เพราะว่าข้าวของในบ้านเนี่ยก็ทับตัวเธอไปหมดเพื่อนบ้านได้ยินเสียงก็รีบออกมาดู
ก็ต้องมาช่วยกว่าจะขึ้นมาจากน้ำได้นะคะ
โดยคุณป้าบอกว่าจริงก่อนหน้านี้ประมาณสักสองสามวัน
ก็รู้สึกนะว่าบ้านมันเอียงแต่ก็คิดว่าแค่เอียงไง
ก็ไม่คิดว่าอยู่จะพังคลื่นแล้วก็ลงไปในคลองแบบนี้ค่ะ
คุณป้ากุมขมับเลยบอกว่าโอ๊ยแล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมแซมบ้าน
ต่อไปนี้จะไปอยู่บ้านหลังไหนบ้านหลังนี้มันปลูกมาแปดปีแล้ว
ก็จนปัญญาค่ะไม่รู้จะซ่อมยังไงจริง

เออซึ่งเรื่องนี้นายอำเภอเสนาก็เลยบอกนะคะว่า
เบื้องต้นมีการประสานทางเทศบาลตำบลสามกอให้ช่วยเหลือแล้ว
ทั้งเรื่องการขนย้ายเรื่องการลื้อถอนบ้าน
รวมถึงประสานให้กิ่งกาชาติช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วย
เพราะบ้านหลังนี้ไม่มีเลขที่นะคะ
ซึ่งการช่วยเหลือก็ต้องติดในเรื่องของ

ก็พยายามหาทางช่วยเหลือกันอยู่แล้วค่ะ

เพราะดีที่ไม่ได้บาดเจ็บ
ใช่ออกมาได้ใช่ไหม
ออกมาได้แต่ว่า จะอยู่ตอนนี้จะอยู่ที่ไหนจะนอนยังไง จะหาเงินทำบ้านใหม่